ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่พ่อแม่รับไม่ได้หรอก
น้องไฮเทคน้องไฮเทคเป็นลูกชายสามขวบวัยกำลังน่ารักเลยค่ะ
คือน้องมีอาการเหมือนกับหายใจไม่ออก
พาไปหาหมอนะหมอบอกว่าไงรู้ไหม
หมอบอกว่าน้องมีอาการคือหลอดลมอักเสบ
แม่ก็กังวลไงคุณหมอคะหลอดลมมันจะเกี่ยวข้องกับปอดไหม

หมอบอกว่าหลอดลมอักเสบคล้ายกับปอดอักเสบ
แต่อาการไม่เยอะไม่ต้องเอ็กซาเรย์ดูปอดหรอก
สุดท้ายน้องเสียชีวิตคุณผู้ชม

แล้วคุณแม่ของน้องไฮเทคตอนนี้กำลังท้อง

เรื่องนี้คุณแม่เอามาโพสต์ขอความเป็นธรรมไว้ในเพจนะ
แล้วทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
เราต้องไปที่จัดงานศพของน้องคิดดูสิ
ต้องไปคุยกับแม่ที่วัดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของลูก
ก็ไปที่วัดเขาน้อยที่สระบุรีค่ะ

คุณแม่เนี่ยก็คือว่าที่ร้อยตีหญิงพัชยาวีผู้สุขนะคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่า ยี่สิบเก้า มกราที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ไฮเทคมีอาการหอบหอบแล้วก็มีไข้ต่ำ
แม่ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลไปเอกชนแล้วนะ
หมอบอกว่าแม่น้องมีอาการหลอดลมอักเสบ
แม่ก็เลยแบบ คุณหมอมันจะเกี่ยวข้องกับปอดติดเชื้อไหม
หมอบอกว่ามันคล้ายกันนั่นแหละหลอดลมอักเสบกับปอดอักเสบ
แต่อาการไฮเทคไม่ได้เยอะไม่ต้องเอ็กซาเรย์ปอดหรอก
เอายาไปละกันคุณแม่คุณแม่ก็ให้น้องทานยานะกลับบ้านได้เลย
คุณหมอค่ะไม่ต้องแอดมิตรลูกหนูจริงเหรอคะไม่
ไม่ต้องลูกอาการไม่เยอะ
ทีนี้พอกลับมาถึงที่บ้านคุณผู้ชมเที่ยงคืน
ไฮเทคหายใจไม่ออกค่ะพ่อกับแม่ไม่ไหวแล้ว
พากลับไปที่โรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลเดิมนั่นแหละ
แต่เจอคุณหมออีกคนนึงนะแล้วหมอคนนี้ให้ออกซิเจนพ่นยา
หมอออกมาบอกกับพ่อกับแม่ว่าคุณแม่คุณพ่อ

นี่คุณแม่รู้ไหมออกซิเจนในเลือดต่ำมาก
นี่ต้องปั๊มหัวใจเดี๋ยวหมอมานะขอไปปั๊มหัวใจก่อน
ปั๊มหัวใจอยู่เป็นชั่วโมงคุณผู้ชม

แล้วปั๊มอยู่สุดท้ายน้องไม่กลับมาน้องเสียชีวิตแล้ว
นี่ไงพ่อกับแม่ถึงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
อ้าวอะไรไปโรงพยาบาลเอกชน
โรงพยาบาลนี้แหละตอนแรกหมอบอกว่าอาการไม่เยอะ
แต่พอพาไปอีกตอนเที่ยงคืนหมอบอกอาการหนักมาก
แม่บอกว่าแม่รู้สึกคาใจเหลือเกิน
แล้วอย่างหนึ่งที่หมอบอกว่าลูกเป็นหลอดลมอักเสบ

แม่ก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรม

ตอนนี้คุณแม่ท้องแล้วท้องแฝดสามเดือนคุณผู้ชม

แล้วแม่อยากให้เคสนี้เป็นอุทาหรณ์เลย
ตอนที่นักข่าวของเราไปถึงที่วัดนี้เนี่ยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ มันมีช็อตที่บีบหัวใจ

เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเคาะโลง
เคาะโลงบอกรักลูก
แล้วก็บอกว่าลูกจะต้องได้รับความยุติธรรม
คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ย
จะเก็บศพน้องเอาไว้ก่อนนะคะจะเก็บให้ครบร้อยวัน

เอามาวางอยู่ที่หน้า โรงแบบนี้ค่ะ ครับ

ว่าโรงพยาบาลจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะ